มาแล้วค่ะคุณผู้ชมหลวงตาชดาทองลวงโลก
นี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ทางทางโซเชียลนะครับ
บอกว่าอย่าเรียกว่าหลวงตาได้ไหมเดี๋ยวดีดปากเลย
หลวงตาต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายต้องบวชเป็นพระสงฆ์นี่ค่ะ
แต่นี่เห็นไหมชะดาทองแล้วนี่คือผู้หญิงนะคะ

แล้วที่น่าตลกร้ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
หลอกชาวบ้านในพื้นที่ที่โคราชเนี่ย

ผู้เสียหายหลักร้อยคนนะคะมูลค่าความเสียหายหลักล้านบาทนะคะ
แล้วภาพนี้ค่ะเมื่อสักครู่เห็นตำรวจไหมตำรวจเมื่อสักครู่ค่ะเป็นภาพนิ่งอะ
ตำรวจตำรวจก็เอากับเขาด้วยเหรอ ก็ไปกลับไห้
ตำรวจไปกราบไหว้ด้วยเหรอเป็นตำรวจสารวัตรปราบปรามนะคะ
คือตำรวจเขาไม่ทราบเหรอฮะ ตำรวจทราบว่านั่นคือผู้หญิง อ้าว
แล้วลักษณะคือมาบวชมาบวชเป็นพระนะเอาแล้วถามต่อ
ตอนแรกบางคนบอกภาพตัดต่อหรือเปล่าไม่ใช่ภาพตัดต่อภาพจริงนะคะ
แล้วถามต่ออ้าวตำรวจคุณไม่จับเหรอคุณรู้ว่าผู้หญิงมาบวชเป็นพระได้ไง
ไม่กล้าจับหรอกใครจะไปเล่นกับความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน
ก็ชาวบ้านในท้องที่เขาเชื่อเขาศรัทธาเพราะหลวงตาชดาทองเนี่ย
อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลวงจิตของหลวงตามหาบัวยานสัมปโน
แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายหลอกเอาเงินชาวบ้านคุณมีเคราะห์นะคุณต้องสะดอกเคราะห์นะ
หลักหมื่นบ้านหลักแสนบ้าง แล้วสุดท้ายผู้เสียหายค่ะ โอ้โห
บอกหมอปลาหมอปลาพาตำรวจไปบุกจับ จับแล้วนะคะ
แล้วก็ถูกศึกใช้คำว่าถูกศึกได้ไหมก๊อฟ ได้สิฮะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่พระจริงอะนะ เออก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เออเนอะ
ปลดจากการปลอมได้ไหม เออ เออปลด เออใช้คำนี้นะ เนี่ย
คุณผู้ชมนะคะตำรวจสพนไทย ไปพร้อมกับหมอปลานะคะ
นางสาววันธนาอยู่ทน อายุห้าสิบสองปี
ไม่น่าอะไรอยู่มาสิบปีแล้ว อยู่ทนไงแล้วโกรธกรุณา
มีกระเป๋าสะพาย เออชาวบ้านบอกอย่าเรียกหลวงตามันฟังดู
ยังไงก็ไม่รู้อะงั้นเรียกหลวงยายหลวงป้าได้ไหมอย่างนี้ค่ะ
เจ้าตัวยืนยันบอกว่าไม่ได้หลอกลวงชาวบ้านนะคะ
ทุกอย่างที่ทำล้วนเป็นการทำบุญทำกุศล
เงินที่ได้มานี่นี่เห็นไหมถอดชุดแล้ว

เงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปสร้างวัดจริง
ชาวบ้านบอกเอางั้นเอาเงินฉันคืนมาไม่มีแล้ว
ไม่มีคืนให้หรอกนะเงินเนี่ยเอาไปทำบุญหมดแล้วนะคะ
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จนี่คุณภูริพัฒน์บุญนินไปจ่อไมค์ถึงถึงที่เลยนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยนั่งคอตกเลยนะคะหลังจากที่สอบปากคำ
คอตกนั่งดูสมุดบัญชีดูตลอดเวลาเลยนะคะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวขึ้นไป นี่ค่ะ ขึ้นรถไปฝากขังต่อศาลแขวงนครราชสีมานะคะ
ผู้กำกับสพนไทยพันธ์ตำรวจเอกอิตบุญยฤทธิ์ท่านบอกว่า
เจ้าตัวเนี่ยรับสารภาพแหละข้อหาอะไรอะคะ
ข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์อันนี้มีโทษจำคุกหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท
รับข้อหาไปเป็นของตัวเองก่อนเลยหนึ่งข้อหาอ้าวแล้วเรื่องของการช่อโกงหลอกลวงชาวบ้านอะ ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ส่วนผู้เสียหายว่าไงบ้างไม่มีใครยอมหรอกเอาจริงเขารู้ตัวกันหมดแล้วว่าโดนหลอกนะคะ
ผู้เสียหายยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็จะเรียกร้องเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เคยโดนหลอกไปกลับคืนมานะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะมันน่าตกใจมากพี่ดาวก๊อฟ
เพราะมีผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความที่โรงพักโนนไทยเพิ่มอีกร้อยกว่าราย โอ้
คิดเป็นมูลค่าความเสียหาย ห้า ล้านกว่าบาทนะคะ แล้วก็คาดว่าผู้เสียหายน่าจะมีมากกว่านี้
เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกมากกว่า ห้า ล้านบาทนะคะ
ส่วนสำนักของหลวงตาชดาทองเป็นไงบ้างคุณภูริพัฒน์ลงพื้นที่ไป
นี่เงียบเหมือนเป่าสากเลยนะคะเหลือเพียงคนดูแลไม่กี่คนนะคะ
ข้าวของบางส่วนก็ถูกโยกถูกเก็บออกไปด้านในนะคะ
ลูกศิษย์ยอมรับบอกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นผู้หญิงจริง
แล้วอ้างโอ้โหนี่ข้ออ้างแบบนี้น่าตกใจนะต้องไปตรวจสอบด้วยว่าจริงหรือเปล่า
อ้างบอกว่าเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา

แล้วลูกศิษย์บอกว่าตัวเขาเองก็อยู่ในงานตอนที่เจ้าคณะจังหวัดบวชให้ ครับ
พอทราบว่าหลวงตาถูกจับศึกก็เสียใจเพราะยังคงเลื่อมใสศรัทธานี่ไง
อาจจะเป็นเหตุผลที่ตำรวจต่อให้รู้ว่านั่นคือผู้หญิงไปบวชเป็นพระ
ถึงไม่กล้าจับไงเพราะมีคนเลื่อมใสไง
งั้นก็ต้องเชิญท่านเจ้าคณะจังหวัดมาให้ข้อมูลด้วยว่าจริงหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วตำรวจท่านนั้นก็ไปแจ้งความด้วยนะบอกว่าผมก็เป็นผู้เสียหาย

นี่เฉพาะในพื้นที่เป็นร้อยเดี๋ยวดูว่ามีนอกพื้นที่อีกไหมค่ะ